วุ้นเส้นวิริธิภาค่ะหลังจากเซ็นใบหย่าเรียบร้อยกับชาคริตแย้มนามนะคะ
หลายคนก็สงสัยไงว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะ

ก็เลยออกมาบอกเล่าเรื่องราวถึงสาเหตุการเลิกในครั้งนี้ค่ะ
ปิดปากเงียบเรื่องรักร้าวอยู่นาน
ล่าสุดมายป้ายแดงวุ้นเส้นวิริธิภา

โดยเธอยืนยันว่าสาเหตุของเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับมือที่สาม
และการถูกฝ่ายชายทำร้ายร่างกายตามที่มีข่าวลืออย่างหนักมาโดยตลอด
ซึ่งทุกวันนี้เธอนั้นมีกำลังใจที่ดี
ในการเริ่มต้นชีวิตโสดอีกครั้ง
และยังสามารถเป็นเพื่อนกับอดีตสามีได้

ระหว่างหนุ่มชาคริตกับสาวโบวี่
ยอมรับว่าได้รับการอธิบายจากอีกฝ่ายแล้ว

หลังจากนี้ไม่ขอเข้าไปผัวพันเรื่องข่าว
ของอดีตสามีอีกต่อไปด้วยค่ะ

ถ้าจะพูดแบบเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเรื่องครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบอยากให้แบบเออมันเป็นเรื่องของเราสองคนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เสียใจอยู่แล้วค่ะเพราะว่า
เราอยู่ด้วยกันมานานแล้วก็เราก็มีความรักแล้วก็มีความรู้สึกดีให้กันเราก็ต้องยอมรับจุดตรงนี้ให้
ให้มันผ่านไปได้ทั้งคู่อะไรอย่างนี้ค่ะ

ชีวิตต่อไปเราก็ใช้เวลากับตัวเองมาเยอะเหมือนกัน
ก็ทั้งคู่ทั้งคู่ก็ใช้เวลากับตัวเองมาเยอะก็แข็งแรงทั้งคู่แล้วค่ะ
ไม่มีอะไรค่ะก็จริงเราคุยกันด้วยดีนะคะ
ก็คุยด้วยเหตุผลว่าแบบเป็นผู้ใหญ่ทั้งคู่แล้วอะไรอย่างนี้
เราก็จะไม่มีอะไรที่แบบมันเกินไปหรือว่าอะไรที่ตามข่าวอะไรอย่างนี้
เขาก็เคลียร์กับเราว่ามันไม่ใช่
เอาตรงว่าหลังจากนี้ถ้าเขามีใครมันเป็นเรื่องของเขาแล้ว
เราก็แบบเป็นคนที่แบบอยากให้มีคนดีเข้ามาในชีวิตเขามากกว่า